บอกแฟนๆชาวไทยที่ให้การสนับสนุนเคมีนก่อนค่ะ Thank you so much.

มันจะทำให้คนอื่นมีความสุข นี่เขา
อย่างที่เขาเคยพูดมาเราไม่ได้อยู่บนเวทีนี้คนเดียว
การประกวดคือเป็นสิ่งที่มากกว่าตัวเอง เพราะเราไม่ได้ใส่สายสะพายแค่ชื่อของเราเราไปทำ
ประเทศโคอยาก ทำให้ทุกคน happy อยากทำให้ทุกคนดีใจ แล้วก็ happy ที่ทุกคนส่ง ดี เอ็ม เข้ามาบอกว่า happy อืม
ภูมิใจเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่ทำให้นิโคลแบบ touch มากที่สุด
พูดถึงมงกุฎหน่อยที่เราใส่มาวันนี้ก็คือมงกุฎของรองใช่ไหมคะ

ทำไมเลือกมงกุฎ Queen of Asia ใส่วันนี้ จ

ขนาดเงียบใน studio hall ขนาดนี้
อันนี้คือประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
แล้วมีเขาว่าเดินขึ้นไปอย่างแบบภูมิใจว่าเราได้มายืนยืนอยู่ตรงจุดนี้แล้ว
นี่คือจุดที่ลึกที่สุดที่ประเทศไทยเคยเข้ารอบ

Happy มากๆค่ะตอนเดินเข้า บอกกับตัวเองว่ายังไงบ้างตอนที่ไปอยู่ตรงนั้น
จะบอกว่าตัวเองว่าอย่าล้มอย่าอย่าล้มอย่าล้ม
นี่คือ moment ที่สำคัญมากที่สุดห้ามล้มเด็ดขาด ตอนที่ยืนรอ
รู้สึกว่าตอนนั้นคือ

กังวลเริ่มเหงื่อออกที่แบบมือ
เราก็แบบเขาจะเรียกเราไหมเราจะเข้าไปถึงไหมหรือว่าเราจะหยุด
แบ็คของห้านี่เขาก็นั่งภาว
อย่างน้อยก็ลองไม่ได้ก็มง อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเรารู้สึกว่า
แล้วก็รักในสิ่งที่ทำจริง
แล้วก็เราสามารถที่จะสื่อสารกับทุกๆ

พี่โทค่ะอย่างในอนาคตต่อไปเราวางไว้ไงบ้าง

ก็จะมาเยี่ยมเราทำโครงการจิตอาสา

พฤษภาคม แล้วอย่าง Love for All ของเราที่เป็น

คุณจูเลียก็จะเข้ามาในประเทศเรา
แล้วก็ช่วยผลักดันให้ไปถึงต่างประเทศได้ค่ะ

อย่างพอน้องชายคือแรงบันดาลใจหนึ่ง ให้เราก้าว มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก เราได้คุยกับน้องชายหรือน้องชายได้ให้กำลังใจเราว่าไงบ้างเออขอโทษค่ะ ใช่ค่ะ

นิโคลนั่งดูอยู่ในบัสก่อนที่จะขึ้นประกวด
เป็นสิ่งที่น้องพูดแบบไม่กี่คำเอง
แต่เรารู้รู้ว่าน้องเราจริงใจ
แล้วเขาไม่ได้เขาไม่ได้อยากให้เราได้ที่หนึ่งอย่างเดียว

เราขึ้นเวทีตอนแรก ๆ เลยคือคนในสตูดิโอค่ะ คือทุกคนตื่นเต้นมาก ๆ

เราจะทำธงตกเพราะว่าเราได้โอกาสที่ยิ่งใหญ่แล้วที่ประเทศไทยได้

แล้วก็ กลัวมาก
แต่ว่าดีใจที่รับได้ทุกอย่างแล้วก็ทำได้ออกมา

คือเป็นความภูมิใจอันหนึ่งเหมือนกันของแบบแฟนนางงามชาวไทยอะไรอย่างเงี้ย

สาม อาทิตย์เลยแล้วนิโคแบบเก็บไว้นานมากแม่นิโคยังไม่รู้เลย

ที่ช่วยแบบสั่งธงไปให้ ทำหน่อย อืม
เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมีความสุข

ตลอดเลยค่ะ ทุกๆวันที่ไม่มีกิจกรรมซ้อมทุกวัน

เพราะเราก็ไม่อยากพลาดเนอ
นิโคลรู้สึกว่าประเทศอื่นเขาได้เห็นแล้วว่า
ไทยแลนด์ของเราคนไทยเนี่ยมีศักยภาพ

และสามารถที่จะช่วยคนอื่นได้อยู่เสมอ
ปีนี้คือเขาได้ยินมาหลาย ๆ ปีว่าเขาจะเกาะกลุ่มกัน
แต่ปีนี้นิโคลรู้สึกว่านิโคลกับ
มันจะมีสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินใช่ไหมคะ
รู้สึกว่าทีมของเราแข็งแรงมาก ทุกคนรักกันแล้วก็ช่วยกันอยู่เสมอ
แบบมาถึงวันนี้คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จในเส้นทางสายนางงามที่ฝันที่วางไว้ยังไง

แต่เรารู้สึกว่าเนี่ยคือความภูมิใจของประเทศและ success
แล้ว นิโคลก็ อยากก้าวต่อไป

ให้มากที่สุด ใช่ถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่าง ถ่ายทอดทุกกระบวนท่า พี่โบถามต่อเรื่องน้องชานิดนึงครับ วันนี้เดี๋ยวถ้าเรากลับไปบ้านเจอน้องสิ่งแรกที่จะทำคืออะไร ก็
เอ่อน้องอยู่ที่อเมริกานะคะ

เพราะว่านิโค ไป ใช่เห็นเราไป ก็สัญญากับน้องไว้ เห็นเรา ไป อืม

ที่โน่นเราต้องแบบว่าเลือกอาหารเลือกทาน ที่ที่จีนนะคะ

เนาะเวลาเรากินอยู่ที่บ้านเรารู้สึกว่าเรากินอยู่กับเพื่อนๆกินกับ family เรารู้สึกว่ามันมีความสุขมากกว่า นี่เขามีความรู้สึกที่เราได้บอกโครงการ
เราทำกิจกรรมร่วมกันเรารู้สึกว่าเราเราสำเร็จแค่ไหนกับการที่เราได้บอกเขาว่าที่เราตั้งใจ หืม
เขาได้รู้ถึงโครงการออทิสติก เด็กออทิสติก ศักยภาพของเด็กออทิสติก
นิโคลรู้ว่าทั้งโลกเนี้ยคือเขารู้แล้วว่าเด็กออทิสติกต้องมีที่ยืนในสังคม
แล้วนิโคก็จะทำงานต่อไปเพื่อที่จะให้น้องเขามีที่ยืนอย่าง
มั่นคง อืม พี่กรณ์ก็ปลื้มมากตอนที่เหมือนแบบสัมภาษณ์กันเป็นกลุ่มเรา
เราเหมือนแบบได้ได้บอกกับใครแล้ว feedback ที่ที่คนข้างนอกมองเข้ามายังไงบ้าง มีสองสามคนนะ
ที่ทำงานกับเด็กออทิสติกอยู่ในเอ่อกอง Miss World
อย่างเช่นอินโดนีเซียแล้วก็บังกลาเทศนะคะ
เราก็ได้แชร์ไอเดียกัน เขาก็ถามเขาว่าสอนภาษาอังกฤษอะสอนกับน้องๆยังไง
และนิโคลก็ได้ถ่ายทอดเอ่อประสบการณ์จากเขา
สอนดนตรีใช้ดนตรีในการช่วยน้อง
เราได้แชร์ประสบการณ์ข้ามประเทศกัน
แล้วก็เขาก็อาจจะมาเมืองไทยด้วย

เราได้เอาคนอื่นเข้ามาในโครงการของเราด้วย ได้โครงการของเราแข็ง
แรงขึ้นค่ะ อย่างที่คุณโน่มองเข้ามาว่ามันเป็นแบบบทเรียนยังไงหรือว่าแบบเป็นเป็นประสบการณ์ยังไงไหม
เวทีนี้เรามาได้แบบอยากให้ คนมอง รู้สึกยังไงหรือว่ามอง เรียนรู้อะไรได้บ้างแม่เนยกิ๊กได้ไหม

เวลาอย่างที่นิโคลได้คนไทยมา support นิโคล

ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะนิโคค่ะอยากขอบคุณใครที่สุดคะ

เพราะว่าแม่เขาอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง
ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกเข็มกลัดที่แม่ติดอยู่บนชุดนิโคลคือ